อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุฮะที่ขอนแก่นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาเช้ามืดแล้วปรากฏว่า
อยู่ดีเหมือนเขาวูบวูบปั๊บฉลับ
ฉลับลงข้างทางไปชนเอารถกระบะที่จอดอยู่นะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปอยู่ใต้ท้องด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนู่นฮะ
จักรยานยนต์มาแล้วเขาบอกเขารู้สึกวูบวูบ วูบปั๊บ ฟึบเฮ้ย เฮ้ย
นี่ฮะ ชน อย่าบอกว่า โอ้โหหัวโมงเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่ฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเวลาตีห้ายี่สิบสองนาทีของวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์มาคันเดียวนะฮะ
แล้วอยู่ดีก็ค่อยไหลไหลเอียงซ้ายเอียงซ้ายออกข้างทางไปชนรถที่จอดอยู่
ตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่เห็นนะนะเพราะว่านั่นเสื้อขาวเนี่ยนะฮะ
กระเด็นเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะนี่พี่พลเมืองดีมาช่วย
โอ้ยแต่ลุกขึ้นมาได้อ้าโอ้มีหมวกกันนอกนี่อ้านี่แหละครับ
เข้าไปดูเหตุการณ์นะครับแล้วไปช่วยเหลือสักครู่นะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็อย่างที่ดอมบอกลุกขึ้นมาได้ฮะนะครับ
พอคนพยุงรถให้เสร็จปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์ไปต่อเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนศรีจันทร์ครับ

นายสุพิเชษพุทธเทศอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านมุกวิวปลาต้องโก
คนเข้าไปช่วยเหลือนี่แหละนะ
พี่สุพิเชษเนี่ยเล่าบอกว่าโอ้กำลังเปิดร้านเลยพี่นะ
ตีห้าจะครึ่งเนี่ยกำลังเปิดร้านเลย
ได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่นก็เดินไปดู
เอ้าคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชาย
ผมว่าอายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีได้

แล้วขอให้ช่วยยกรถจักรยานยนต์ให้
โดยไม่ได้ดูอาการมึนเมาหรือว่ามีบาดแผลอะไร
จากนั้นก็รีบขี่รถออกไปไม่รอนะไม่รอรถพยาบาลครับ
ผมพยายามสะกิดเขาอะครับว่าเขาได้สติอะไรไหม อ่าเขา
พอดีเขาก็ได้สติเขาลุกขึ้นได้
เขาก็บอกให้ผมพี่พี่ยกมอไซค์ขึ้นให้ผมหน่อย
ช่วยผมหน่อยนะครับผมก็ยกมอไซค์ขึ้นนะ
น้องเดี๋ยวพี่รถเรียกรถพยาบาลอยู่
จะเข้าไปไหน จะเพิ่งไปไหนนะครับ
น้องเป็นอะไรบ้างพี่ผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
น้องก็ขี่รถออกไปเลยครับ
ลักษณะเป็นเมาหรือว่ายังไงไหมคะ

แกก็ พูดแกก็ตอบ
ครับ
คุณผู้ชมครับลักษณะการล้มหัวกระแทกอะไรแบบนี้เนี่ย
อาการมันไม่ได้ออกทันทีนะ
ยังไงน้องฟังอยู่ก็ลองไปหาหมอดู
ตรวจตรวจอาการทางสมองซะหน่อยนะ
เหตุการณ์นี้นะครับมีรถสองคันได้รับความเสียหาย
เป็นรถเก๋งถูกเฉียวชนนะฮะ
ไฟท้ายขวาแตกแล้วก็รถกระบะที่ถูกชน
ด้านข้างก็เป็นรอยบุบรอยยุบไป
ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สพเมืองขอนแก่นนะครับ
เพื่อให้คนขี่รถจักรยายนมาแสดงตัวแล้วก็รับผิดชอบครับ
ค่ะโอ้เคราะห์ดีมากที่ใส่หมวกกันน็อกนะคะ

ได้นะคะ ได้ใช่ไหม แล้วตอนนั้นมันเช้ามืดอะ

คือผมไม่ได้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไง
เราก็รู้สึกว่าลมตีหน้าอยู่อาจจะไม่หลับหรอก